กลับมาในช่วงนี้นะน้องใบตองเป็นอะไรฮะ

ใช่แล้วช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอู่รถบัสชื่อดังระดับโลกเลยค่ะ
มีการออกแบบรถบัตรให้แบบสวยโดดเด่นสะดุดตาแล้วก็แปลกแหวกแนวมากๆหลาย
ตามท้องถนนเนี่ยนะหลายคนอาจจะไม่รู้มีที่มายังไง
ถูกต้องแล้วนะคะหลายคนเขาก็ขนานนามเลยว่าเป็นอู่รถบัสบรรลือโลก
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเอาติดตามได้กับคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ
ตลอดข่าววันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดราชบุรี และที่อำเภอบ้านโป่งแห่งนี้แหละค่ะ
ถือว่าเป็นแหล่งอุตสาหกรรมในการประกอบรถบัสที่ขึ้นชื่อระดับประเทศเลยนะคะ
และมีหนึ่งที่ค่ะ ที่เขาล่ำลือกันนะคะว่า สามารถประกอบรถบัสได้อย่างทันสมัยไฮโซอลังการงานสร้างสุดๆ
นั่นก็คืออู่โมเดิร์นบัสค่ะ

ว่าที่จังหวัดราชบุรีมีอู่รับผลิตรถบัสแห่งหนึ่ง
ที่ฝีมือการต่อรถแบบว่าสุดยอด

นั่นก็คืออู่โมเดิร์นบัสแห่งนี้
ตั้งอยู่ที่ตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งนั่นเอง

ดูหรูหราทันสมัยสมกับชื่ออู่เลยแหละค่ะ
แน่เห็นแบบนี้ดิฉันต้องลองขึ้นไปนั่งซะแล้วล่ะค่ะ
ที่ต้องพรีเซนต์เล่นใหญ่แบบนี้
เพราะรถบัสแต่ละคันของที่นี่ไม่ธรรมดา
ดูสิคะออกแบบได้ทันสมัย
ลวดลายสะดุดตาชอบเฉียว
แตกต่างจากรถบัสทั่วไปที่เคยเห็นใช่ไหม
ส่วนเจ้าของรถบัสสุดบันเจิดคือพี่ป้อมคนนี้แหละค่ะ
แกชื่นชอบเกี่ยวกับรถยนต์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ประกอบกับชอบทางด้านศิลปะการออกแบบและวาดรูป
ก็เลยนำวิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมา
ประยุกต์ใช้เนรมิตให้รถทรงสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดา
กลายเป็นรถบัสสุดโฉบเฉียวสะดุดทุกสายตา
เมื่อโลดแล่นบนท้องถนน
ตอนเด็กๆผมเป็นคนชอบเกี่ยวพวกศิลปะวาดรูป
แล้วก็ที่เราเรียนมาก็เกี่ยวกับพวกเครื่องกล
พวก thermodynamic พวกไฮดรอลิกเนี่ยครับ
ซึ่งทุกอย่างมันประกอบอยู่ในรถบัสหนึ่งคัน
ทั้งศิลปะทั้งเครื่องกลทั้งเครื่องยนต์กลไกทั้งไฟฟ้า
ผมมองว่ารถบัสมันไม่จำเป็นต้องเป็นกล่องสี่เหลี่ยม

อยากได้สรีระที่มันเป็นคล้ายพวกรถสปอร์ตอะไรอย่างนี้

แผงไฟบนเพดานและผนังจิ๊กซอ
ที่ออกแบบได้อย่างสวยงาม
บอกเลยลงตัวเป๊ะเวอร์
คือภายนอกอะครับ ผมต้องการทำให้เหมือนรถสปอร์ต

ผมจะทำเน้นแบบเหมือนคฤหาสน์นะครับ

มีบันเดิงบันไดมีราวบันไดวนอะไรอย่างนี้ฮะ
มีแสงสีที่มันมันสามารถเดินทาง
ระยะทาง สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมง

แม่นี่แค่คอนเซ็ปต์ฟังแล้วยังโดนใจสุดๆ
และทุกกระบวนการพี่ป้อมจะควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนค่ะ
ตั้งแต่การออกแบบโครงสร้างสวดทรงลวดลายต่าง
จนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการผลิต
เริ่มจากการทำคัสซีหรือช่วงล่างของรถ

ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน
และเทคโนโลยีสุดล้ำประกอบกันจนเป็นรถหนึ่งคัน
ใช้เวลาเพียง หก เดือนเท่านั้นค่ะ

ผมจะหาอะไรมาเพิ่มเติมให้กับมันตลอดอย่าง

อย่างเงี้ยแล้วเอามาใส่ในกฎหมาย

ถึงว่ารถบัตรของที่นี่
รูปแบบไม่ตกรุ่นทันยุคทันสมัยตลอดตลอด
อู่ก็ชอบแปลกเจ้าของรถก็ชอบแปลกก็เลยเจอกัน แล้วมีการบอกต่อกันไหมพี่ ครับผมเขาก็เห็นเห็น

ทรงมันจะแปลกครับไม่เหมือนใคร
เห็นแบบนี้บอกเลยว่าไม่แปลกใจค่ะ
ว่าทำไมทำไมโมเดิร์นบัส

และที่นี่ไม่ได้รับผลิตแค่รถบัสนะคะคุณ
แต่ยังรับผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
สำหรับประกอบฉากในการถ่ายภาพยนตร์และละครด้วย
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดไปเลยค่ะ
โอ้โห
ลิ้นติดคอหมดแล้ว

รถบัสสวยมากคุณผู้ชมส่งมาด้วยนะคะ

แปลกดีนะคนไทยเราก็ทำอะไรสวยงามแบบนี้ได้

เห็นมันสวยงามแบบนี้น่าขึ้นน่าใช้บริการอย่างมากเลยทีเดียว

ช่วงนี้ใครที่มีปัญหาเส้นผมบอบบางหายเป็นแถบแถบแถบ

เอาล่ะผมมีวิธีแนะนำ

เขาบอกว่าสามารถแก้ปัญหาผมบางหัวล้านได้
เป็นสูตรเด็ดจากกัมพูชาอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
ไปดูกันหน่อยว่าเขาใช้วิธีแบบไหน

ขั้นแรกก็ไปหักนี่กิ่งไม้ใบฝรั่งมา

แต่เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกันก่อนว่าใครเป็นเจ้าของสูตรเด็ดนี้

นายนพรัชพานทองอายุ สี่สิบสี่ ปี อาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ชาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
ได้สูตรการต้มใบฝรั่งสดแล้วนำน้ำที่ได้ไปชะโลมศีรษะที่มีผมบางค่อนข้างไปทางล้าน

ห้าแสนหกแสนก็ทาได้แล้ว

เขาบอกว่าพอใช้แล้วเนี่ยภายในระยะเวลาประมาณ แปด สัปดาห์

ก็จะมีเส้นผมที่ขึ้นหนาตากว่าเดิม

นำไปใช้เพียงยี่สิบใบนะ
แล้วล้างน้ำให้สะอาดใส่ลงไปในภาชนะที่จะใช้ต้ม
ใส่น้ำแค่พอทั่วใบฝรั่งนะครับ

ตั้งไฟต้มให้เดือดประมาณยี่สิบนาที

เพราะว่าน้ำร้อนมาชะลมศีรษะไม่ได้นะครับ

คงไม่มีใครคิดเหมือนคุณแล้วล่ะค่ะ

เอาจากนั้นนายนพรัชก็สาธิตวิธีการใช้งานให้ดู

เลยล้านเลยล้านหมดหัวเลยล้านยันข้างหลังเลย อ้าวเพื่อนบ้านก็ยืนยันนะว่า
ผมเนี่ยขึ้นผิดจากเมื่อก่อนจริง

ใช้ทำเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง

ต้องคอยซับน้ำต้มฝรั่งที่ไหลเลอะ

เพราะว่าถ้ามันเลอะเต็มหน้าเนี่ยนะครับ

จุดที่ต้องการให้ผมมันขึ้นก็พอแล้ว

สำหรับสูตรการนำใบฝรั่งมาต้ม
แล้วก็ชะโลมศีรษะแก้ผม

ได้มาจากลูกน้องวัยรุ่นเป็นแรงงานชาวกัมพูชา
ได้มาอีกทีหนึ่งจากทางด้านแรงงานชาวกัมพูชานะครับ

ก็เริ่มสังเกตจากที่ลูกน้องเนี่ยผมรวกศีรษะล้านมาเป็นหย่อมต่อมา

ก็ไปสอบถามทำยังไงมีสูตรเด็ดอะไร
ก่อนที่จะได้สูตรนี้มานั่นเอง

มาบอกกันแบบนี้เลย ดูจากภาพเห็นไหมว่าศีรษะของพี่เขา
คือเหมือนมีร่องรอยของผมที่ศีรษะบางมาก่อน

แต่พอใช้แล้วมันเริ่มตรงกลางเนี่ย

มีคุณผู้ชมแนะนำบอกคุณชนะใช้ด่วนเลย

คือคุณชนะเนี่ยข้างหน้าแปะวิกแล้ว
ที่แหลมเนี่ยทอด
รั่งเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะกินเป็นผลอย่างเดียว

ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันจะใช้ผลได้
เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วกันนะ
ลองทานดูลองทานดู

อาจจะได้ผลก็ได้นะไม่เสียหลาย
ลองทำตามกันดูได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ
แต่ก็มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่า

เรียกว่าอะไรดี ผมบาง ผมบางมีน้อย
ใครที่ผมน้อยเนี่ยบางทีก็แหมมียศมีศักดิ์
เป็นหม่อม หม่อมบาง หม่อมอะไรคะ เออ
ว่าไปคุณชนะเราสองคนก็ใกล้แล้วก็เป็นหม่อมแล้วล่ะ
เอาพักเรื่องราวเรื่องของหม่อมบงหม่อมบางไว้ก่อน
ไปดูเรื่องของการปลูกผักกันหน่อยโอ้โหไปดูกิจกรรมน่ารัก
ดีนะครับที่เขาจัดขึ้นมานะครับไอ้การสอนปลูกผักแบบง่าย
คือถ้าดิฉันปลูกไม่เป็นไปปุ๊บปลูกไปเลย
ถูกต้องไม่ยากไม่เย็นอย่างที่คิดนะครับ
แล้วก็เป็นผักที่ปลูกเองเป็นผักปลอดสารพิษอีกด้วย
ไปดูกันหน่อยกิจกรรมนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ครับ สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตเมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพ
ดีการันตีความงอก เดินทางมาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับที่ห้างสรรพสินค้าบ้านแอนบิยอน
ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมาที่นี่เพราะว่าทางเจียไตครับ
เขาได้จัดบูธกิจกรรมนะครับเอาใจคนที่รักสุขภาพอยากจะทาน ผักที่มันปลอดสารพิษ
ด้วยการปลูกผักเอาไว้ทานเองนั่นแหละครับจะมาสอนนะครับว่าวิธีการปลูกผักสวนครัวนั้นต้องทำอย่างไร
และที่สำคัญนะครับนอกจากนี้ยังมีการปลูกดอกไม้ด้วย
เป็นดอกไม้ที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากในช่วงนี้
ซึ่งจะเป็นดอกอะไรนั้นติดตามได้ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ผมจะพาไปครับ
คุณผู้ชมครับเดินช็อปจนเหนื่อยเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ได้อุปกรณ์ข้าวของมาเยอะแยะมากมายเต็มตะกร้าเลยทีเดียวครับ
นี่แต่ได้มาแล้วยังไม่เพียงพอเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเรียนรู้วิธีการปลูกพืชผักสวนครัว
จากเจ้าหน้าที่ของทางเจียไตซึ่งผมนัดเอาไว้อยู่แล้วอยู่นี่นี่เองสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณนันทิกาจันทรภาพ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนั่งพูดคุยกันนะครับ นี่นั่งรออยู่นานแล้วค่ะ เชิญค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของทางเจียไตนะครับ แล้วก็มาในวันนี้เนี่ยเปิดบูธสอนวิธีการปลูกผักสวนครัว
เรื่องง่ายคุณเองก็ทำได้ วันนี้ในบูธในงานของเรามีอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้ก็จะมีวิธีการสอนปลูกผักอย่างง่ายวันนี้เราจะ มาสอนในการปลูกดาวเรืองครับ
ซึ่งเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ตัว peat moss ตัวนี้นะคะ
เราจะใส่ peat moss ลงไปในอุปกรณ์สำหรับเพาะกล้าของเรานะคะก็ ใส่
เยอะไหมเอ่ย ครับ ประมาณ ก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ น้ำนะคะ
พรมลงไป พรมลงไป ทีนี้เราก็จะลงเมล็ดเลยนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นดาวเรืองเจีย ไต รุ่งเรือง นี่ค่ะอ่าไหน ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่ครับนี่คือเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองพันธุ์เจียไต รุ่งเรือง เจียไตรุ่งเรือง
ประมาณนี้โรยมันลงไป อ๋อ ครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวพีชมอสตัว นี้นะคะ
กบลงไปเบาๆอีกรอบหนึ่งนะคะ แค่โรยเบาๆค่ะ แค่โรยลงไป
ก็ฉีดน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้นกล้าดาวเรืองนะคะ
ที่เราจะเพาะอยู่ในนี้ก็ประมาณ สิบสี่ วัน
คุณนันทิกาครับช่วย พูดถึงงานที่เราจะไปจัดที่เชียงใหม่หน่อยว่า ค่ะ
มันมีไฮไลท์ยังไงรวมไปถึงจัดวันไหนครับเนี่ย
ได้ค่ะสำหรับในไฮไลท์ของงานเลยนะคะ ก็จะมีการเปิดให้ชมฟาร์มเจียไตนะคะ อ่า
แล้วก็จะมีการจัดจำหน่ายสินค้าเมล็ดพันธุ์ของเจียไต
แล้ว ก็สินค้าอุปกรณ์การเกษตรแบบจัดเต็มเลยโอ้ โห

ใช่ค่ะ งานนี้นะคะ จะจัดในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมนี้ครับ
รวมไปถึงถ้าคุณผู้ชมเห็นบูธแบบนี้ที่ห้างสรรพสินค้าที่ไหนก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้
จะได้เรียนรู้เรื่องของการปลูกผักสวนครัวและที่แน่นอนเลยนะครับ
นอกจากจะได้ทำการปลูกผักได้รู้เรื่องของการปลูกผักสวนครัวแล้วแบบนี้ที่ผมได้มาเนี่ย
นี่ได้ของชำรวยกลับไปด้วยเป็นถุงผ้าสวยๆแบบนี้นะครับ ใช่ค่ะ
เอาล่ะในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณนันทิกามากเลยนะครับ
ที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวแบบนี้นะครับ

ส่วนคุณผู้ชมนะครับเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์
อาทิตย์หน้าผมจะพาไปที่ไหนติดตามกันได้นะครับ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินช้อปปิ้งต่อ
ยังช็อปไม่สะใจเลยเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าจะมีดูเมล็ดพันธุ์อะไรกันต่อบ้างนะครับ

เป็นไงล่ะน้องใบตองวิธีการปลูกง่ายนะ
ง่ายมากเลยจริงใครอยากจะลองปลูกผักสวนครัวทานเองในบ้านแบบปลอดสารพิษเนี่ยแนะนำเลยไปลองกันได้
คุณผู้ชมที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็ไปเยี่ยมชมกันได้
ผมไปมาแล้ว กินคลีนเลย กิน เกลี้ยงเลย ไปแล้วใช่ไหม เออกินคลีนสวนเขาเลยอะ คุณ
เขาต้องปลูกใหม่หมดเลยอะ พืชผักผลไม้ที่นั่นผลผลิตเนี่ยดีทั้งนั้น
แล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการปลูกได้ด้วยเผื่อเอามาปลูกเองเป็นผักปลอดสารพิษ
ค่ะวันนี้ยังไปได้อยู่นะ อ่าโอเคใครที่อยู่ใกล้ๆก็รีบไป วันนี้เป็นวันสุดท้าย
เพราะว่าคุณชนะเนี่ยทานผักเขาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเขาต้องปลูกใหม่ปีหน้า
ไปกันได้ ผมนี่ลงไปอย่างกับแมลงเลยนี่ไง ชอนชัย
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้เพราะว่าของกินมาเรียงรายเพียบเลยครับ